ภาคใต้กันหน่อยไปดูเรื่องของงานแต่ง
ที่ไม่ธรรมดาเขาบอกว่านี่คืองานแต่งของพญานาค
ต้องยิ่งใหญ่จัดแน่นจัดเต็มอย่างนี้
ขบวนมันต้องยาวก็พญานาคนี่เขาต้องยาวถูกไหมล่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือขบวนขันหมากของงานแต่งพญานาคเรือพระ
ระหว่างพญานาควัดยางงาม
วันนี้เนี่ยพญานาคเขาเป็นเจ้าสาวนะมีชื่อด้วย
ชื่อว่าโอ้แม่ยอดยาหยี ชื่อดีชื่อดี
ยอดยายีไปแต่งกับพญานาควัดบ้านสวน
เนี่ยวัดบ้านสวนนี่เจ้าบ่าวนะมีชื่อว่าโกศล
งานแต่งยอดยาหยีหัวใจตรงกลาง
แล้วก็มีชื่อว่าโกศล อ่า ตามป้ายเนี่ยเห็นไหม โอ้โ ห
ใช่ เวลาแต่งงานจะมีป้ายลักษณะแบบนี้
ถูกต้องมีรถด้วยนี่รถรถเห็นไหม
มีรถแห่ เออรถผูกโบมาเลย

ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะฮะเขาได้แห่ขบวนสินสอดจำนวน ห้าหมื่น บาทเลยนะ
นี่ขบวนเขานี่จัดมาแล้วห้าหมื่นเป็นสินสอด
เอามาไว้ที่วัดยางงามตะบนลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง

ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน

เขาบอกว่านี่คือประเพณีแปลกใหม่ของจังหวัดพัทธลุง

หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน
อยู่ที่อำเภอนี้จังหวัดนี้มานาน

เขาบอกว่าจัดเนี่ยนะจัดงานนี้
เอาให้เหมือนงานมงคลสมรสของหนุ่มสาวทั่วไปเลย
มีทั้งการยกขันหมากขบวนแห่ขันหมาก
เจิมแป้งพญานาคที่เป็นคู่สมรส
และร่วมกันรดน้ำสังพญานาคคู่สมรส
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ

เราอยากรู้จริงว่าเอ๊ะไอ้งานแบบนี้มันมีจริงเหรอครับ

เผยว่าเมื่อครั้งยังเด็กเนี่ย
ท่านได้เคยเดินทางไปเที่ยว
ที่วัดสทิงที่บ้านสทิงหม้ออำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา
ได้เห็นประเพณีงานมงคลสมรสพญานาคเรือพระ
แล้วในตอนนั้นเขาจะนำเรือพระในวันออกพรรษาเนี่ยนะ
เอาออกมาซึ่งเห็นว่าพิธีประเพณีแบบนั้นเนี่ยเฮ้ย
มันเลือนหายไปแล้วแต่ก่อนในยุคก่อนมันเคยมีไง

เอาล่ะท่านเห็นว่าแบบนี้เนี่ยเราควรจะอนุรักษ์เอาไว้
ก็เลยลองมาจัดที่นี่ดูถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกของทางพัทธลุงเลยนะครับ
และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็นำพญานาคคู่บ่าวสาวไปขึ้นเรือพระ
เอาพญานาคทั้งสององค์นั่นแหละไปขึ้นเรือพระฮะ
ประเพณีการชักเรือพระในวันออกพรรษาจะตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
คุณเคยได้ยินไหมภาษาใต้เวลาเขาชมคนสวย

เขาจะบอกว่างามเหมือนเรือพระ

จริงเป็นคำชมว่าแบบสวยมากอะไรอย่างนี้สวยมาก

งามเหมือนเรือพระไม่รู้ดีใจหรือเสียใจที เออต้อง
ดีใจดีนะ ดีใจอันนะ

งามงามอะไรประมาณนั้นนะคะเนี่ยก็คือเหมือนเปรียบเทียบว่าแบบ
เป็นพิธีกรรมเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาเนาะ